สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่
สดใหม่

เอาใหม่สิ ไม่ ให้เยอะ เออต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้เอาคึกคักกันหน่อย

โอ้ยอันนี้บ้าบ้า

ต้องบอกเลยว่าทางคนจีนนั้นก็

แห่ซื้อทุเรียนไทยกันแบบถล่มทลายเลย

อารีบาบาก็มา ทางนี่เข้ามาไง
แจ็คหมา แจ็คหมาของอารีบาบามาเนี่ย

ตีข่าวคนจีนแห่ซื้อทุเรียนผ่านเว็บของบริษัทอาลีบาบากัน
ถล่มทลาย แปดหมื่น ลูกในเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น
สร้างความตะลึงงานให้กับคนไทยมาก
โดยสามารถขายทุเรียนผลไม้เรื่องชื่อที่เรียกว่าเป็น
ที่ปลดปลายของชาวจีนมากจำนวนมหาศาล แปดหมื่น ลูก
ได้เดินทางมาประเทศไทยและเข้าพบหารือกับนายกรัฐมนตรีนะคะ

เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
โดยตกลงจะให้ความช่วยเหลือในการสร้างศูนย์ดิจิทัลฮับ

นั้นได้ลงนามในข้อตกลงเป็นตัวแทนจำหน่ายทุเรียนพันหมอนทองนะคะ
กับรัฐบาลไทยมูลค่า สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์
โดยทุเรียนพันหมอนทองซึ่งถือว่าเป็นทุเรียนของไทยเนี่ย
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดถูกส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศ
นั้นจะลงนามในบันทึกความเข้าใจกับรัฐบาลไทยเลยนะคะ
ทั้งนี้ในวันที่ สิบเก้า เมษายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทย

อกจากจะร่วมมือนำร่องผลักดันข้าวไทย
ยังเปิดตัวแคมเปญส่งเสริมการขายทุเรียนด้วย

แต่ว่าโอ้โหบางลูกก็มีเป็นแสนก็มีนะ

พันธุ์ที่แบบหายากหน่อยมีน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้
วันนั้นหลงกับลินลับแลก็ต้องหลายพันบางอันเป็นหมื่น

แต่ว่าเนื้อมันน้อยมันมีอยู่พันหนึ่ง

คือถามหนูว่าอร่อยไหมมันก็อร่อย

แต่บางทีก็โอเคก้านยาวมันก็จะแบบหอม
เมื่อก่อนสมัยตอนเด็กเคยกินทุเรียนนะ
กินแล้วก็แบบกินบ้างไม่กินบ้างอะไรอย่างนี้

จำได้เลยไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งแถวสยามหลายสิบปีก่อน
เที่ยวอยู่แล้วมีคนผายลมออกมา

พี่พี่ไปว้าว ผมผมเลยผมผม

มันรู้สึกไงพี่มันแสบคอเหรอคะ
โอ้โหมันพูดไม่ถูกอะ
ตั้งแต่นั้นผมก็เลยไม่กล้ากินอีกเลยอะไรอย่างนี้
ทั้งที่แบบว่าไม่ได้เป็นคนตดเองนะ

พอเวลาจะกินทุเรียนทีนึงก็จะนึกถึงกลิ่นนั้น ใช่บางคนเขาก็
ชอบบางคนก็บางคนก็ทานแล้วแพ้ก็มีนะทุเรียน

กินแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนหน้ามืดหรืออะไรสักอย่าง

ไม่งั้นมันจะเสียชีวิตได้ นะ
เออมีคนเคยเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ

ใครทราบส่งไลน์มาบอกหน่อย
ส่งมาเลย ส่งไลน์เมื่อวานผีโพงยังมาอยู่เลยค่ะ
ฉันจะอ่านเรื่องอื่นก็ผีอยู่นั่นแหละ
น้อยใจแฟนสาวนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยซึ่งมีลูกแล้วด้วยนะ
ไลฟ์สดฆ่าตัวตายนะครับเพราะทะเลาะกันบ่อย
แต่ว่าแฟนก็บอกไม่คิดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
จากกรณีที่นายนพัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวสุพรรณบุรี
เป็นช่างสีของค่ายรถชื่อดังแห่งหนึ่ง
ได้มีการเมานะครับแล้วก็ไลฟ์นะฮะเอาปืนเอาปืนเนี่ยจ่อหัวตัวเอง
แล้วก็ลั่นไกลฆ่าตัวตายผ่านเฟซบุ๊ก
ตอนแรกเนี่ยนะฮะกระสุนสองนัดแรกเนี่ยด้าน
คือแชะแรกไม่เป็นไรแชะที่สองไม่เป็นไร
พอนัดที่สามเนี่ย เปรี้ยงเลยไม่รอดนะฮะ
คือเหตุน่าจะเกิดจากน้อยใจแฟนนะครับ
เหตุได้ไปเกิดเอาช่วงเวลาประมาณตีสามของวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะนางสาวกรพกานะครับอายุ
สามสิบสี่ ปีผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามสกุลกันละกันนะฮะ
ซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ยเผยว่าได้อยู่กินกับผู้ตายมา ห้า ปีนะครับ

ในวันเกิดเหตุนะครับยอมรับว่าตัวเองนั้นทะเลาะแล้วก็มีปากเสียงนะครับ
กับฝ่ายชายเล็กน้อยก่อนที่จะขอแยกทางกัน
แต่ตกลงกันนะครับกับทางฝ่ายชายว่ายังสามารถมาหาลูกได้เหมือนเดิม
แต่อยากให้ไปใช้ชีวิตตามทางของกันและกันดูก่อนนะครับ
โดยระหว่างที่ต่างแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ตัวเองก็ยังเฝ้าติดตามฝ่ายชายอยู่

จนกระทั่งตัวเองเผลอหลับไป
อยู่ดีก็มีเพื่อนบ้านมาเคาะประตูเรียกบอกว่า
แฟนนุ่มเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ
ซึ่งตอนแรกตนเองก็ไม่เชื่อแล้วก็รับไม่ได้นะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เนื่องจากคิดว่าตัวเองนั้นเป็นสาเหตุเหมือนกัน
ที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ
นอกจากนี้นะฮะทางแฟนสาวของผู้ตายก็ยังไม่ได้การบอกนะครับ
บอกว่าลักษณะนิสัยของผู้ตายนั้นจริงแล้วไม่ใช่คนใจร้อนนะฮะ
แต่เวลามีปัญหาเนี่ยมักจะเก็บตัวอยู่คนเดียว
ไม่บอกหรือว่าไม่กล่าวอะไรกับใครเลยนะฮะ
ไม่คิดจะเล่าให้ใครฟังเพราะกลัวครอบครัวเนี่ยจะไม่สบายใจ

จะพยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วกลับไปคืนดีกันทุกครั้ง
โดยไม่คิดว่าการทะเลาะกันในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะทางตำรวจเองก็ได้มีการไปสอบปากคำนะครับ
กับนายตระกูลศักดิ์ธีคะซึ่งเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันอยู่ในคืนเกิดเหตุเลย
โดยในตระกูลศักดิ์เนี่ยก็บอกนะฮะว่ารู้จักกับผู้ตายเนี่ยนะฮะ
มาประมาณสักสามปีแล้วปกติเนี่ยก็จะนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันตามภาษาเพื่อนนะครับ
หลังจากเลิกงานก็ดื่มกันจุประจำนะฮะ
แต่เมื่อวานเนี่ยเห็นว่าผู้ตายเนี่ยนั่งซึมเศร้าอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
แล้วก็บ่นว่าอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเหลือเกิน
ทะเลาะกับแฟนสาวนะครับแล้วแฟนเนี่ยก็ไล่ออกจากห้อง
ตัวเองเนี่ยเก็บเสื้อผ้ามาหมดแล้วแล้วก็ร้องไห้ด้วย
พอเพื่อนเห็นก็เลยปลอบใจเพราะว่าเป็นห่วงสงสารนะฮะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขนาดคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ซึ่งหลังจากที่คืนนั้นได้มีการดื่มเหล้ากันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แยกย้ายกันไปตัวเองก็ขอตัวแยกย้ายไปนอนนะครับ
แต่พอเปิดโทรศัพท์ดูอีกทีพบว่าผู้ตายเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่
แล้วก็เอาปืนมาจ่ออยู่ที่หัว
ตัวเองพอเห็นภาพนั้นก็รีบวิ่งมาที่ห้องของผู้ตายทันที
ปรากฏพอมาถึงเนี่ยก็ไม่ทันแล้ว
ผู้ตายก็ลั่นไกลเสียชีวิตไปแล้วนะครับ

ทางครอบครัวของผู้ตายเองนะครับก็มีการเชิญพระเนี่ยมาทำพิธีนะครับ
เพื่อที่จะอัญเชิญดวงวิญญาณนะฮะของผู้ตายเนี่ยนะครับ

แล้วก็นำศพเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
ก็คือจริงก็สงสารลูก มีลูกด้วยกัน อืม นะ
อันนี้นะ จริงเนี่ยนะ คนไทยเนี่ยโชคดีนะที่มีพุทธศาสนา
มันน่าจะเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
หรือว่าวิธีการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะมาใช้นะ
ในการดำเนินชีวิตอย่างมากเลย
ฝรั่งนี่มันไม่มีฝรั่งมันสุดโต่งกับต่ำสุด
มันไม่มีทางสายกลางนึกออกไหม
นั้นเขาโชคไม่ดีเท่ากับเรา
นั้นทำไมชีวิตของเราที่อยู่ในพุทธศาสนาอยู่ในเนี่ย

มันชีวิตมันจะไม่เกิดแบบนี้เลย
มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาดจะบอกให้
แล้วเราอะไรไปเราใกล้ไปเราเลยละเลยใช่ไหม
ก็เนี่ยเรียกคิดสั้น อาจจะ เกิดจากสุราด้วย อาจจะดื่มสุราเข้าไป เข้าใจไหม ไม่ไม่หรอก
ไม่หรอกก่อนหน้านี้สิก่อนหน้านี้ที่ทะเลาะกันสิทำไมล่ะ
เราก็ต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมต้องทะเลาะเรา
มาเรื่องนี้ปลิงดีกว่าเดี๋ยวนี้มันปลิงพันธุ์ใหม่นะดูถูกนะเคยโดนปลิงดูดไหม

จริงหอยทากหอยตัวทากเคยโดนตัวทากดูด

หรือเขาเรียกตัวอะไรที่มันอยู่ทากเหรอ

ปริงนะคะปริงใช่ไหมอันนั้น
ปริงใช่ไหมเออน่าจะเป็นปริงอะถ้าอย่างนั้น
เสริมค่ะหนูเคยไปปลูกทุเรียนที่สวนคุณป้า

เคยเห็นมาแล้วว่าดีกว่าส่งโรงพยาบาลเชิญฮะ
ชาวบ้านแถวคลองลำท่าแดง

ปากดีนะเรา อย่าให้ถึงนะ

เนี่ยหกสิบเอ็ดเรียกตาเท่า

ไม่ได้ไปถึงพี่ นี่ต้องบอกว่านะ

เรื่องเมื่อวานนี้วันที่สิบเก้า

นายเสน่ห์มีศรีอายุหกสิบเอ็ดปี

ก็ไปหาปลาอยู่ในคลองนี่แหละ

มันกัดเอาบริเวณต้นขา

ก็จับปริงมาได้นะตัวขนาดใหญ่

ลำตัวนี่ยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรนะนะ

ก็ประมาณแปดเซนติเมตร ใช่เนี่ย ปลิง เธอคิดดู สิ นี่มัน แห้ง มัน แห้ง มันตาย แล้วมันแห้งเ ข้าใจไหมล่ะ นายเสน่ห์เนี่ยไม่ นี่เหรอ ไหน ปลิงวะนี่มัน นี่มัน ไม้ เหรอแห้งแล้วอ๋อแล้วไง แล้วไงมันมันไม่เหมือน ปลิงมัน ยาว มันแห้ง แล้ว แห้ง

ขึ้นไปนะขานี่มันจะบวมขึ้นบวมขึ้นนะอยู่มาได้ห้าวันนะเสียชีวิตลงทันทีเลยค่ะ
แต่ตนเองเธอรู้ไหมว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด

ใช่มันติดเชื้อไงเพราะว่าเธออย่าลืมว่าปริงตัวมันใหญ่นะ
อันนี้ตอนยังมีชีวิตยังเป่งอยู่เนี่ย มีอีกคนนึงนะ

สุบินยินดีอายุหกสิบห้าอ้าวอันนี้ก็เรียกว่านายไม่เรียกตาเท่าเหรอวะเอาไงกันแน่หกสิบเอ็ดเรียกตาเท่า

เรียกนาย อยู่หมู่สองนะแถวตำบลย่านซื่อ คนนี้เหรอ?

ใช่คนนี้โดนกัดที่อันทะ

ก็ลงไปทำนาบัว
ตนก็ไม่รู้ด้วยนะว่าปริงกัดตอนไหน
เสร็จแล้วมารู้อีกทีก็ตอนที่ตัวเองอาบน้ำ

ผลปรากฏว่าพอมองดูอ้าวตายมีปิงมันเกาะอยู่
แล้วอยู่มันก็หลุดไปมันก็คงจะดูดเลือดซะจนอิ่มอะนะ

มีสิมันต้องมีหมดแล้วนะทั้งตัว

เอาอะแล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีก

รีบพาตนไปโรงพยาบาลหาหมอทันทีเลยนะ
หมอก็ตรวจดูแล้วเนี่ยผลปรากฏว่า
ปริงอะไรก็ไม่รู้มันก็เป็นสายพันธุ์ใหม่
แล้วก็ยาวทางแพทย์ก็เลยทำการห้ามเลือด

แล้วก็ใส่วัคซีนกันบัตรทยักษ
อะไรกันปิงตัวใหญ่กัดอันทะอยู่
น้ำเนี่ยนะ เออ เขาอาจจะเป็น เขาใส่ สงสัย
ด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะเขาได้เตือนให้
ประชาชนทราบกันถึงอันตรายอันโดนปลิง
เวลามันโดนกัดนี่มันจะทำให้เลือดไหลไม่หยุด
ก็ให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเลยทันทีนะคะ
เพื่อที่จะรักษาฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยัก

เนื่องจากปริงตัวใหญ่มีเชื้อโรคสะสมเป็นจำนวนมากเลยนะ
อาจทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เป็นแผลติดเชื้อลุกลามได้
และหากเป็นไป ได้ควรที่จะเก็บ ปริงที่กัดให้แพทย์ตรวจดูด้วยนะ
เพราะว่าปริงชนิดใดเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการรักษาต่อไป
ก็เลยตัวใหญ่ใช่ไหม

ก็เลยแบบดุแล้วกัดคนตายอะไรอย่างนี้แต่พอเปล่า

นี่เขาพาดหัวอย่างนี้เลยนะปริงโหดกัดอันทะ
นี่แสดงว่ามันปิงมันชอบกัดควายเหรอ?
ปลิงหรือเปล่าปลิงหรือมดดำเอาที่แน่กัดอันทะเนี่ย
อาจจะเป็นมดดำหรือเปล่า

ไม่ผมหมายถึงมดดำที่มันวิ่งอยู่เนี่ยตัวดำชอบไปกัดบางทีเนี่ย

เออนะดู
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรื่องผีสักนิดนึง
อีกแล้ว ถ่ายติดหญิงสาวในชุดราตรี

กลับบ้านไปเล่นสงกรานต์ ใช่ไหมเออเขาว่างั้นเดี๋ยวกลับมาฮะ กลับบ้านไปเล่นสงกรานต์นะคุณผู้ ชม บ้าจริงเหรอ ตลก กลับ มาค่ะ เอา โอเคมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็หญิงสาวปริศนาในชุดราตรีนะฮะถ่ายติดในวันมาในวันสงกรานต์
บอกเชื่อกันเหลือเกินนะวิญญาณเนี่ยกลับไปเที่ยวบ้านว่ะ เขาว่างั้นเขาบอกงี้หนุ่มเชียงรายคนหนึ่งนะฮะ
เลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านในวันพญาวัน

รู้สึกเหมือนมีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน

เอาไว้ดูเนี่ยปรากฏขนลุกสู้เลย

เธอตายไปสิบปีแล้วแล้วก็เหมือนกับมาเที่ยวเห็นไหม
นั่นน่ะอยู่ทางฝั่งนู้นอันนี้ไม่ใช่สิ

คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยัง
นายจันติ๊บชัยราชนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะเป็นชาวทุ่งคำอยู่ที่เชียงรายเนี่ยนะฮะ
ถ่ายคืนวันพญาวันนะพร้อมภาพผู้หญิงแต่งกายสวมชุดราตรีติดในภาพ
ซึ่งถ่ายไว้ด้วยมือถือของตัวเองยืนจ้องมองเชื่อว่าเป็นน้องสาวที่เสียชีวิตไป
ยังไม่ไปเกิดวิญญาณยังคงวนเวียนแล้วก็ส่งสัญญาณให้รับรู้อยู่
คุณหัวเราะอะไรฮะ คุณหัวเราะหืออะไรฮะ สิบปีแล้ว ไม่ใช่มี
มีทำเสียงวนเวียนมีทำเสียงนะ
นายจันติ๊บนะฮะได้มีการเปิดเผยนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่ชาวเหนือถือว่าเป็นวันดี
เป็นวันพญาวันเป็นวันปีใหม่เมืองนะครับ
จะพากันเข้าวัดทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคล
พอช่วงค่ำเนี่ยก็จะรวมญาติพี่น้องกันตั้งวงสังสรรค์นะฮะ

รับประทานอาหารอย่างดีหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะ

เพื่อนบ้านนะครับก็ได้กระซิบบอกนะครับบอกว่า
นี่นี่มีผู้หญิงแปลกหน้าเข้ามาในบ้านนะ

ขณะที่ตัวเองนั้นใช้มือถือบันทึกภาพในคืนดังกล่าวไว้เป็นที่ลึก
ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้านไปนะครับ
ต่อมาเนี่ยนะฮะวันที่สิบแปดถัดมาอีกสักสามวัน
ตัวเองก็นำมือถือที่บันทึกภาพมาเปิดดู

ไปเจอภาพนะฮะในบริเวณที่ตัวเองนั่งกันอยู่ในคืนนั้น
เป็นมุมที่อยู่ติดกับหน้าห้องนอนนะครับ
มีคนเนี่ยนะฮะนั่งล้อมวงกันอยู่
พร้อมกับมีภาพหญิงสาวคนหนึ่ง
สวมชุดราตรียาวสีขาวติดอยู่
เห็นค่อนข้างชัดเจนทีเดียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ
ซึ่งเมื่อเห็นภาพก็นึกออกทันทีว่า
นี่แหละบังออนชัยราชน้องสาวของผมเอง
ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยบังออนเนี่ยนะฮะ
เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
และชุดที่สวมใส่ก็เป็นชุดที่น้องเนี่ย
เคยสวมขณะที่ตัวเองขณะที่น้องยังมีชีวิตอยู่นะครับ
จึงคิดว่าน้องสาวเนี่ยยังไม่ไปเกิดแน่นอน

ภาพวิญญาณที่ปรากฏเนี่ยคงจะมาบอกอะไรบางอย่างกับตัวเอง

ตนเองนั้นจึงพร้อมด้วยกับครอบครัวเนี่ย
เพื่ออุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้กับดวงวิญญาณของน้องสาวให้ไปเกิด

รูปร่างอะไรหลายอย่าง อ๋อเป็นภาพที่ ส่วนผู้หญิงคนนี้คือตัวน้องนะ เป็นภาพสมัยก่อนของน้องนะ ใช่ไหมฮะที่เสียไปแล้วนะ
ส่วนอันนี้คือเป็นภาพหญิงสาวเขาว่างั้น

ใส่ชุดที่เคยใส่แต่แต่น้องอันนี้ทำไมผมสั้นแต่นั้นผมยาววะ
อันนั้นอาจจะตอนเด็กมากไงคะยังผมสั้นอยู่

ผีจะผมยาวได้ยังไงเรา ก็สิบปีแล้วผมก็ยาว บ้าอันนั้นอาจจะเป็น

อันนั้นอาจจะเป็นรูปสมัยตอนยังเด็กไงผมสั้น เขายังเปลี่ยนชุดได้เลย
ใช่เหรอเอาแล้วผีเปลี่ยนชุดได้ยังไง

เขาอาจจะเป็นใส่ชุดนี้ตอนไปหรือเปล่า

คือวันที่สิบสี่เป็นวันปีใหม่ถูกไหมคะ สิบสามเนี่ยอืม

วันปีใหม่ ใช่ค่ะ ใช่วันพญาวัน บ้านคุณอยู่ลำปางใช่ไหม เรียกวันพญาวัน วัน
แล้วต่อไปถ้าถ่ายจะติดคุณมาไหมถ้าผมถ่ายรูปแถวบ้านคุณจะติดรูปคุณมายืนอย่างนี้ไหม
ติดแต่แต่ถ้าเหมือนเป็นนางฟ้า

นะเมื่อกี้เขาบอกว่าปริงเนี่ยเวลามันกัดเนี่ยมันจะทำให้ชา
ก็เลยไม่รู้ ปล่อยสาร จะชา ใช่ มันจะปล่อยสารออกมาแล้วมันจะชา อ๋อทำ ให้ชา
กัดแล้วก็ดูดเลือดไปเรื่อยเราก็จะไม่รู้สึก

โนซี ก็มันถึงกัดนานขนาดนั้นไง
เอาไปเคยได้ยินไหมคะตกลงประเทศสวาซิแลนด์

ตอนนี้ก็มีการประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศใหม่นะครับ
เป็นอีสวาตินีในงานฉลอง ห้าสิบ ปีของการประกาศเอกราช

แย่กว่าเดิมไหมจริงมันมีที่มาที่ไป
ทำไมถึงเปลี่ยนนะคะต้องบอกว่า
สมเด็จพระราชาธิบดีอึมสวาตีที่๓

ระหว่างที่มีพระราชดำรัฐต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ

คือมันเป็นการประชุมใหญ่สหภาพแอฟริกาเมื่อปี
โดยสมเด็จพระราชาธิบดีอึมสวาตีที่สามเนี่ย
ประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศภายในงานเฉลิมฉลองห้าสิบปี
เป็นการประกาศเอกราชของประเทศนะคะ
อีกทั้งยังเป็นการฉลองพระชนมพันศาครบ ห้าสิบ พันศาของพระองค์ด้วย
โดยพระองค์ทรงอธิบายว่าชื่อประเทศสวาซิแลนด์เนี่ย
ทำให้ผู้คนเกิดความสับสน
เมื่อใดก็ตามที่เราไปต่างประเทศ
ผู้คนมักเข้าใจว่าเรามาจากสวิสเตอร์แลนด์
คือมันใกล้กันสวิสเตอร์แลนด์กับ

แต่คุณแม่ไม่ได้กินทุเรียนมายังโอเค

เกินไปแล้วหนุ่ม เกินไปแล้วนะพี่หนุ่มเออ
นั่นแหละนั่นแหละก็คือง่ายเลยทั้งหมด
ก็คือว่าหลายคนจะสับสนว่ามาจากสวิสเซอร์แลนด์
จริง ๆ แล้วก็คือมันเป็นคนละประเทศกัน สวิตเซอร์แลนด์ก็สวิตเซอร์แลนด์สวาซิแลนด์นี่มันแบบแถบที่เป็นคนดำอยู่เต็ม ใช่เป็นแอฟ
กาเป็นฝั่งของภูมิภาคแอฟริกาใต้นะคะแล้วก็เป็นประเทศเดียวในแอฟริกา
ที่ยังปกครองด้วยระบบสมบูรณายาสิทธิราช
โดยสมเด็จพระราชาธิบดีอึมสวาตีที่สามก็เสด็จขึ้นของราช
สะสมบัติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ตอนนั้นก็พระชนพรรษาแค่ สิบแปด พรรษา
ตอนนั้นที่งานโทรนของเรามีมาด้วยใช่ไหม คงน่าจะมา
สวาซีแลนด์ไงไม่เราถึงได้แบบรู้ไงมา
ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว ใช่
แต่งชุดอย่างนี้มาแล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งที่สนิทกับพระเทพมาก

ที่ตัวใหญ่ผิวเข้ม ผิวเข้มเหมือนกันใช่ไหมคะเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วเป็นอิสวาตี
ไปเรื่องพายุหน่อยไหมฮะมีอีกเหรอ?
เจ็ดเนี่ยหมดสิบเก้าไปปุ๊บมาใหม่
ประกาศกันเลยทีเดียวนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุฤดูร้อนค่ะ
มีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่
วันนี้นะคะคือวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี่แหละค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่หนึ่ง
พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน
มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
โดยประเทศไทยตอนบนเนี่ยนะคะก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแล้วก็ฟ้าผ่า
กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่
โดยจะมีผลกระทบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ
ส่วนทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
จะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว
ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น
โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งต้นไม้ใหญ่
และก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
รวมถึงนะคะระวังอันตรายจากฟ้าผ่า
สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการปกป้องกัน
แล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร

เตือนกันแล้วเนาะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดเมษายน

ใครคือแม่ลูกชวนปวดหัวแล้วก็ทะเลาะแรง เป็นอักษรย่ออีก คืออะไรอะ

พี่ดูหนังเกาหลีสนุกสนุก เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับ แม่ชวนลูกปวดหัว อะไรกี
นี่มันแก่ขึ้นนะมันแก่ขึ้นนะเธอเข้าใจไหม เออนึกอะไรอยากจะพูดอะไรก็พูด เดี๋ยวกลับ
อ่าแม่ลูกทะเลาะกัน คุณแม่ต้องเป็นคนเล่า ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอยู่ดีๆก็นำนำมาเฉยเลยเนี่ย ไม่เกี่ยวกีซึงนำนะ
ยังไงต่อ มีอย่างอื่นนำ อีซึงนัง ยังไงพี่ มีแต่ นมนำพุง
แม่ลูกไม่ค่อยจะผูกพันกันซะละนะทะเลาะกันบ่อยมากเลย ต่อหน้าสื่อเนี่ยนะโอ้ยแฟนของแฟนคลับเนี่ยดูแล้วแบบอะไรพระเอกหาย
In love กันมากเลยแม่ลูกคู่เนี่ย ระหว่าง คุณแม่จอมยุ่งเยอะมาก กับ ลูกชายหน้าหล่อมาก อืม อืม อืม
อืม ก็เรียกว่าทำกันซะจนหล่อ
คุณแม่ ลงเล็บนิดนึงลงเล็บนิดนึง
ซะเคลียร์เลย ยังไม่รู้เลยเนี่ย ที่ตอนนี้เป็นพระเอกที่ดังมากนะก็ทะเลาะกับลูกชายรุนแรงจนโมโหนะลูกไม่กลับบ้านเลยเนี่ย
โอ้โหงอนแรงโกรธมากหนีออกจากบ้านกันไปเลยทีเดียวนะทำไงล่ะ พี่ว่าพี่
เดาได้เขียนมาเกิดการหายหัวไปหลายวันกันเลยทีเดียวนะคะ
โทรก็แล้วส่งไลน์ก็แล้วลูกไม่อ่านไลน์
คือลูกชายเนี่ยนะลูกชายไม่อ่านไลน์แม่ก็แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นห่วงกังวล

ละครมันรุ่งขึ้นไง แล้วก็จะทำยังไงดีล่ะเดี๋ยวจะวินาศสันตโลกันไปหมดเลยนะเรื่องงานเนี่ยก็อันตราย
ไหมก็ที่ห่วงมากๆคือเรากลัวกองละครเขาล่ม เอ๊ะจะทำไงดี ยังดี
ที่ลูกชายเนี่ยคิดได้มีสำนึกพอที่จะทำให้กองละครเขาไม่ล่มนะกลับตัวกลับใจพุ่งไปกองละ
ครทันทีเลยตรงเวลาด้วยผู้กำกับทีมงานที่นัดไว้จะเอกันหมดเลย
ทุกเรื่องราวก็ได้ทำงานไปก็เลยคือเรียกว่างาน
คืองานโกรธแม่ก็ทะเลาะกับแม่ก็แยกแยะกันได้เลยทีเดียว ตอนนี้เนี่ย ก็มารักดีกันอีกละ ไม่มีทะเลาะกันใหญ่โตบ้านแตกแล้วนะ แต่ อืม
ไปก็ไม่แน่นะเพราะว่าแม่ก็แรงลูกก็แรงพอ
กัน วันไหนผีเข้านะก็คงจะเปิดสงครามน้ำลาย
กันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเด็ด พี่ม้าพี่ม้าเป็นคนอ่านพี่ม้ารู้ไหมใคร เอาคุณแม่รู้ คุณแม่ หนูก็ไม่ ไหนผมดูสิ ไหนผมขอผมดูสิ ดูหน่อยดูไปนะก็ดูทำไมกันใน
เมื่อฉันก็อ่านอย่างเงี้ยก็ตาม ผมดูผมจะได้ตั้งสตินิดนึง นึกไม่ออก เหรอ คุณแม่ใครอะ ก็ทุบหน้าเยอะพอสมควร ไม่ใช่ไม่รู้เลยอะถ้าบอกว่าพอพอเมื่อกี้ที่แองจี้เขียนกับที่หนูคิดคนละคนหนูก็เลยรู้ ไม่ใช่หรอกคนละคนละคน
ไม่จะบอกว่าจะบอกว่า
เขาเพิ่งมีแฟนด้วยนะ ฮะมีแฟนยากแล้วทีนี้เอ๊ะถ้ามีแฟนก็ไปเคสแองจี้แล้วแหละเคส
เราอาจจะผิดก็ได้นะพี่หนุ่ม เพิ่งมีแฟน ไม่รู้ไงเพราะว่ามันต่างคนต่างคิดอันนี้ใครๆก็คิด เขาเพิ่งมีแฟนด้วยนะ พี่หนุ่มคนเดียวกันหรือเปล่า
กันหมดอะ คิดไม่ออกไม่รู้ใคร ไม่ใช่คนที่แองจี้เขียน ไม่ใช่หรอก แองจี้เขียนอะไรเราไม่เห็นเพราะเราอ่านอยู่

เพราะว่าที่แองจี้เขียนเขาไม่เคยโชว์แม่ อันนี้หมายถึงคุณแม่
ไปไปงานบ่อย เอาเหรอ พี่เขียนเถอะหนูอยากรู้จากพี่ ไม่ใช่ ที่หรือพี่มาบอกที่คนแรก คนเดียวกัน แต่ซึ่งเราไม่รู้เราเราสองคนไม่รู้เรื่องเองพี่หนุ่มเราผิดเองแหละค่ะสองคน เข้าใจแล้วโอเคจบกินด้วยเหรอเออไม่เป็นไรคุณแม่คะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เพราะว่ายังยังไม่ค่อย
ใจเท่าไหร่ที่คุณแม่เขียนโอ๊ยทำไมแองจี้กับกับพี่ม้าคนเดียวกันเลย
ดงว่าหนูกับพี่หนุ่มคิดคนละคนละหนูไม่รู้อันนี้

งานเนี่ยฟาดอื้อไปถึงสิ้นปีเรียบร้อย รับว่ากลับมาดังจนช่องสามเนี่ย
เรียกคุยเรื่องสัญญากันเลยทีเดียวค่ะ
เคยถึงขั้นจะเฟสตัวเองไปทำธุรกิจที่เชียงใหม่แล้วจนชื่อเสียงในซาไป
แต่พอเล่นละครบุภเพสันนิวาสเท่านั้นแหละค่ะ แม่มะลิซูซี่สุศิราแน่นหนาของเรานี่ก็กลับมาฮอตฮิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีงานทุกอีเวนต์แทบจะทุกวันเลยโดยเจ้าตัวก็บอกว่ายอมรับว่าตอนนี้เนี่ย
คิวงานยาวถึงสิ้นปีแล้วแล้วก็รู้สึกดีที่กลับมาฮอตนะคะ
แล้วก็เบรกธุรกิจที่เชียงใหม่เอาไว้ก่อนเลยตอนนี้จริงก็ทำธุรกิจแล้วก็พักอยู่ที่เชียงใหม่
แต่ตอนนี้กลับมารับงานมากขึ้นที่หายไปไปอยู่ต่างประเทศนะคะ
ตอนนี้กลับมาเต็มตัวแล้วรับทุกอย่างค่ะเดี๋ยวพอกระแสละครซาเนี่ย
เราก็คงกลับไปทำธุรกิจที่เชียงใหม่ต่อเรายังมีโปรเจคที่อยากจะทำ
กำลังเตรียมการอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกาย
อีกโปรเจกต์ก็เป็นงานศิลปะด้วยส่วนคิวงานตอนนี้เนี่ยยาวไปถึงสิ้นปีแล้ว
ตอนนี้มีงานหลายรูปแบบเข้ามานะคะหมดทุกอย่างเลยละครอีเวนต์มิวสิกวีดีโอ
รายการต่างมีเดินแบบแต่ยังรับงานได้อีกนะคะคุณซูซี่บอก
สัญญาคล้ายว่าซี่เป็นสัญญาใจกับพี่หน่องมากกว่าค่ะ
แต่ถ้ามีละครหรืออย่างอื่นเข้ามาก็อาจจะขออนุญาตพี่หน่องก่อน
ตอนนี้ก็มีช่องสามเข้ามาคุยเรื่องสัญญาบ้างไม่แน่ใจนะคะว่าอยู่ในขั้นตอนของการคุย
แต่คิดว่าคงจะเป็นฟรีแลนซ์ไปก่อน คงไม่ได้ทำสัญญาอะไรกันมากมาย

อะเขาวาดรูปอะไรเขาก็ไม่รู้

นักแสดงดาวรุ่งโกอินเตอร์ไกลถึงเมืองจีนนะฮะมามอบโชค

ค่ะ มันมีสายนะครับผมเหล็กๆเหมือนจะมีกระจกอยู่หน่อยๆ
พอดีมือสี่เหลี่ยมผมบอกแค่นี้นะ เฉลยเลยของรางวัลก็คือ
รางวัลโอ้โหพระคุณเจ้าแพงมากเลยอะรุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัด
นะคะเซเลปยังจองยากเลยจะบอกให้สเปคกล้องก็เทพมาก
ถ่ายภาพได้อย่างชนิดได้ว่าคมชัดแสงสวยถ่ายหน้าชัดหลัง
ละลายวิ่ง แว่งกันไปเลยทีเดียวนะคะแถมในภาพแบบมีแบบว่า ละลาย

อยากเป็นเจ้าของรางวัลเล้าใจอย่างนี้นะคะ
ง่ายเลยเพียงร่วมสนุกกับแคมเปญ

กดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์

หรือในกล่องกลุ่มผลิตภัณฑ์อิชิตันเย็น
เย็นใบเล่และพิมพ์นะคะ
ทีสองสี่เจ็ดทุกขนาดทุกรสชาติ
ตามด้วย แฮชแท็กนะคะ
แล้วก็กดโทรออก

ฟรีทุกเครือข่ายนะคะ
เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย

ส่งรหัสหนึ่งครั้งนะฮะลุ้นรางวัลสองต่อเลยนะครับ
ทั้งแคมเปญหลักอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
ฝาเดียว สี่ คันขับมันทั้งบ้าน

แจกรถสี่คันนะฮะคนเดียวรับของรางวัลมูลค่า
รวมนะครับ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
มูลค่าเครื่องละ สี่หมื่นกับห้าร้อย บาทนะฮะสัปดาห์
ละสามสิบเครื่องถึงเก้าพฤษภาคมปีหกหนึ่งนี้ครับ
และลุ้นต่อในแคมเปญเสริมอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
รวมของรางวัลสุดเลิศแจกกันมากมายนะ
ถึง เจ็ด พฤษภาคมปี หกสิบเอ็ด นะครับ
สรุปง่ายทุกวันจันทร์พุธและศุกร์
จะต้องมีผู้โชคดีจากอิชิตัน
แจกกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ

คนมองบูชารักแท้แพ้แบงค์เทา

คืออะไรอะ ไม่รู้
เรื่องนี้หนุ่มไม่เกี่ยวนะ ขวัญเนี่ยถูกถล่มเละเลยนะฮะ

เขียนไว้เยอะเขียนไว้เยอะ

ด้วยด้วยมีมคืออะไรอะ

ภาพตัดต่อแบบใส่คำพูดเข้าไป
บอกเป็นประเด็นที่เรียกว่ามีการจับตามองอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ออกการดีดานะครับแล้วก็ยอมรับว่าคิดถึงท่านหลอดเจมส์พาลัมโบนะฮะ
มหาเศรษฐีชาวอังกฤษแถมยังมีอาการผลักไมค์เนี่ยนะฮะออกจากตัวด้วยนะครับ
ความเขินอายเมื่อถูกจอดถามแล้วก็ผลักออกอะไรอย่างนี้นะ

เพราะสิ่งที่ขวัญพูดเมื่อสองเดือนก่อนกับสิ่งที่พูดในวันนี้

ซึ่งล่าสุดนะฮะในโลกของ Twitter ถึงกับมีการปล่อยมีมออกมามากมายนะครับ มีมคือเป็นเหมือนแบบไอ้ตัวรูปที่มีการแคป แคปชั่นข้อความอะไรอย่างเงี้ยนะส่งออกไปนะฮะเพื่อแสดงถึงความไม่พอใจต่อขวัญนะฮะที่ดีดาออกหน้าออกตามากเกินไปอืมใส่ ข้อความอะไรแบบนี้
บางคนที่เคยเป็นแฟนคลับก็ออกการอึ้งแล้วก็งง
ไม่อยากจะเชื่อนะฮะแต่บางคนก็ถึงกับต่อว่า

โถ น่าละอายบูชารักแท้แต่แพ้แบงค์เทา
ทำไมอะ คือตอนนี้เหมือนคนจะจับผิดว่า

ไม่ค่ะคือตอนนี้คือคนเขาก็ขุดภาพออกมา
เหมือนเปรียบเทียบช่วง timing เวลาว่า
ยังไม่เลิกกับก๊อฟหรือเปล่าแล้วคบกับคนนี้อะไรอย่างนี้
คือบางทีก็ต้องฝากบอกแฟนคลับคุณขวัญนิดนึงนะ
คือทางเราเองเนี่ยคือบางทีอ่านตามข่าวจริง

บางครั้งพออ่านไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเขาก็มาว่าเราเหมือนกันว่า
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้แต่จริงเราก็ไม่ทราบหรอกว่าใครอะไรยังไงนะ

อย่าใส่ไข่ก็แล้วกัน เออไม่ใส่ไม่ใส่ก็รายการที่ข่าวใส่ไข่ก็ต้องมี คือหมายความว่าจากเรื่องที่มันจบไปเนี่ยก็ยังไม่จบเพราะทุกครั้งเจอขวัญเจอก๊อฟทุกคนก็จะสัมผัสเปลี่ยนกันสัมภาษณ์คิดถึงคนนั้นไหมอะไร
คนก็บอกว่าล่าสุดมันมีภาพคนก็ขุดออกมาว่าแบบว่า
ยังไม่เลิกกันแบบครบซ้อนอะไรอย่างนี้ว่ายังไง

กับพี่หลอดเจมส์เนี่ยเพิ่งมาแต่ถามว่า
ถามว่ารู้จักนานแล้วเพราะคุณแม่
เคยบอกคุณแม่เคยบอกว่าเจอกัน
สุดท้ายคนก็บอกตกลงคือใครพูดจริงพูดแท้พูดเล่น
ว่าใครกันแน่ใครก่อนใครผิดใครไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้

คือ พี่ไม่รู้จริงคำนี้ คือตอนเนี้ย ไม่ทำไมอะรักแท้
ตอนนี้ไอจีคือแปลว่าน้องขวัญกลายเป็นกลายเป็น
ดาราที่เดินตามสายทั้งคุณแตงโมกับคุณใบเตยไปแล้วว่า

ก็คือเป็นน้องขวัญตอนนี้
คือแบบจะขยับซ้ายขยับขวาก็ถูกด่าไปหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่แต่ทีนี้คุณอธิบายคำนี้ที่โถน่าละอาย

ก็หมายความว่าสุดท้ายไปเอา

บูชารักแท้บูชาบูชาบูชารักแท้

คือรักไหมรักแท้รักจริงแต่พอเจอแบงค์เทาก็ไป

ตามถ้าเขาเขียนอย่างนั้นอ่านภาษาไทยเข้าใจง่ายเลยเนี่ย

ไม่รู้ทุกคนมีทางเลือกของตัวเองค่ะ

แหละมันก็มีทางของแต่ละคนไปจริงมันก็

พออะไรก็ด่ากันเกินไป ใช่
เข็ดไหมล่ะเราน่ะไหนตอบมาสิ ไม่เข็ดนะ เข็ดไหมล่ะ
เราอะบูชารักแท้เป็นไงล่ะ แล้วคุณ

ได้รวยมีแบงค์เทาอย่างนี้ไง คุณแม่งั้นก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
กินเท่าไหร่หรอก โอเค ไปต่อดีกว่า ไม่เป็นไรคุณแม่ใจดี จริงใจดีใจดี เอามาเห็นคนนี้ ไม่มี
ค่ะ น่ารักจริง ๆ เลยนะหนึ่งขวบกับ

นี่เลยเป็นเสน่ห์ทำให้หลายคนหลงรักหนุ่มน้อย

เมื่อได้เห็นคลิปคุณผู้ชมค่ะ
เขาชอบเต้นมากคู่นี้ลองดูดูสิ

ตอนนี้ลูกเขาได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่เขาเต้นตลอดเลยค่ะ
เลสซิ่งเนี่ยโยกท่าเดียวกับแม่ด้วยเอาสิ
ลูกคุณพี่ก็ชอบเต้นเหรอคะ

นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ เขาถอดแบบแม่เขามาเป๊ะอะเออนะตอนนี้แฟนๆก็ยกให้เป็นแม่ลูกสายแดนซ์ไปแล้วนะคะ
นี่ลูกแจ๊ดชวนชื่นป่ะเนี่ย
เขาเห็นคุณแพทย์เต้นบ่อยแล้วเขาเต้นตามทุกครั้งเป็นเด็กที่ได้ยินเสียงเพลงแล้วก็เต้นอะ

หมดเวลาไหมหมดหมดพอดีเลยนะห้าสิบใช่ไหม
นี่ไงก็มีภาพหลุดมา
อเล็กอเล็ก ไปไปกินซูชิกัน เป็นรูปแรกเลยนะ
เป็นรูปแรกเลยนะของการที่แบบว่าอ้ำอึ้งกันอยู่นาน
โพสต์ให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะว่ายังไงอะไร

เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนก็มีความสุขมากนะคะ